เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ที่มีในแวร์นะคะผู้ชายที่เขาสติไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่

เขาเกิดอาการคลุ้มคลั่งโวยวาย
พ่อก็เลยช่วยระงับสติอารมณ์เขา

โทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาช่วยระงับสติอารมณ์ในแวร์ให้หน่อยลูกชายของพ่อนะคะ
แต่ปรากฏว่าระหว่างรอตำรวจในแวร์ก็สงบลงได้
เข้าไปนอนในบ้าน ตำรวจมากันสี่นาย ครับ
ตำรวจก็ถามว่าใครที่คุ้มคลั่ง
พ่อก็บอกว่าสงบแล้วอยู่ในห้องแล้ว
ตำรวจก็บอกว่าขอดูหน่อยว่าสงบจริงหรือเปล่า
ตำรวจก็บุกเข้าไปในห้องแล้วก็เหมือนกับว่า
นายแวร์เนี่ยสะดุ้งตื่นข้อมูลจากตำรวจ
จากข้อมูลกับคุณพ่อเนี่ยจะต่างกันหน่อย
คุณพ่อบอกว่าคือในแวร์สะดุ้งตื่นตกใจ
เห็นตำรวจมาเรียกเสียงดังก็พยายามจะวิ่ง
แต่ตำรวจอาจจะอุบัติเหตุล้มลงไปในแวร์สะดุด
ล้มทับตำรวจ ตำรวจก็เลยยิงใส่ ครับ
สี่นัดคุณพ่อเอามือห้ามโดนนิ้วพ่อไปนัดหนึ่ง
โดนตัวในแวร์ไปสามนัดอันนี้มุมของคุณพ่อเล่าให้ฟัง
มุมของตำรวจบอกว่าในแวร์มีอาวุธมีมีดอยู่
แล้วก็พยายามที่จะตอนตำรวจล้ม
คล่อมตำรวจแล้วก็มีมีดพยายามจะทำร้ายตำรวจ
ตำรวจก็เลยยิงป้องกันยิงไปสี่นัด
โดนที่นิ้วพ่อไปนัดหนึ่งโดนที่ตัวในแวร์ไปสามนัด
ประเด็นก็คือตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เพราะว่าคุณพ่อของในแวร์ไปแจ้งความตอนแรกเนี่ย
ตำรวจบอกว่ายังไม่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ให้นะ
เดี๋ยวสอบสวนให้ก่อนค่อยมาอีกที
พ่อก็เลยเห็นว่าเรื่องไม่คืบหน้าไปร้องศูนย์ดำรงธรรม
แล้วก็เป็นข่าวตำรวจก็เลยบอกว่าอะเอามาเดี๋ยวเรียกสองฝั่งมาคุยกัน
แล้วก็จะได้คุยกันให้ชัดว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เราก็เลยตามเรื่องนี้เพิ่มเติมค่ะเพราะว่า
มีพยานคนนึงที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่า
ตอนที่ตำรวจไปเรียกตัวในแวร์ที่นอนอยู่สงบสติอารมณ์แล้วเนี่ย
ในแวร์ตกใจกลัวน่าจะวิ่งหนี
แล้วลำพังตัวในแวร์เองไม่น่าจะมีแรงมากพอ
ที่จะไปทำร้ายร่างกายตำรวจจนเป็นเหตุให้ตำรวจต้องยิงใส่
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ตามเรื่องนี้อยู่ต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมก็ลงพื้นที่ไป
แคมป์คนงานก่อสร้างอยู่ด้านหลังของโรงเรียนสุเหล่าดอนเกาะกา
ก็ไปเจอกับคนงานก่อสร้างคนหนึ่ง
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขาอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้น
จนตำรวจมาจนตำรวจยิงอะค่ะ
พยานคนนี้เล่าให้ฟังว่าเดิมทีเนี่ยนะคะ
ทุกคนก็ล้อมวงกินข้าวอยู่ตามปกติ
นายแวร์ซึ่งก็คือนายถนอมศักดิ์รัตนดี
เขามีอาการทางจิตทางประสาทอยู่แล้วนะคะ

หวาดกลัวคล้ายกับมีอาการชัก
ทุกคนก็เข้าไปดู แต่จู่นายถนอมศักดิ์กลับไปคว้ามีด

พ่อของนายถนอมศักดิ์คือนายประกอบรัตนดี
ก็ไม่กล้าเข้าใกล้ลูกชายกลัวเหตุการณ์จะบานปลาย
ก็โทรศัพท์ไปเรียกตำรวจมาระงับเหตุ
จังหวะที่ตำรวจมานายแวร์หรือนายถนอมศักดิ์เนี่ย
สงบแล้วเข้าไปนอนในที่นอนแล้ว
ตำรวจมาคาดว่าอาจจะกลัวเสียเที่ยว
อันนี้พยานเขาบอกนะคะคาดว่าตำรวจอาจจะกลัวเสียเที่ยว
ก็เลยถามขึ้นมาว่าให้มาช่วยระงับเหตุคนไหน
พ่อของในแวร์กับคนงานคนอื่นก็เลยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เหตุการณ์ปกติแล้วไม่มีอะไรแล้ว
แต่ตำรวจก็จะพบตัวในแวร์หรือนายถนอมศักดิ์ให้ได้อะค่ะ
คนงานที่ร่วมกินข้าวกันอยู่นะ
ก็เลยชี้ไปว่านั่นไงแวร์นอนอยู่ด้านใน

ตำรวจทั้งสี่นายเขาก็แบ่งกันเลยแบ่งเป็นสองจุด
คืออยู่ด้านนอกบ้านหนึ่งนายอีกสามนายเข้าไปดูที่ในแวร์นอนอยู่นะคะ
ตำรวจนายหนึ่งอาสาเข้าไปเรียกนายแวร์
เพื่อจะถามอาการแต่วิธีการปลุกเนี่ย
ตำรวจเขาทำแบบนี้ค่ะพยานเล่าให้ฟังว่า
วิธีการปลุกก็คือตำรวจไปดึงเท้าดึงเท้าในแวร์
แล้วก็พูดเสียงดังจนในแวร์เนี่ยตกใจตื่น
จังหวะที่นายแวร์หรือนายถนอมศักดิ์ตื่นลุกขึ้นมานั่งเนี่ย
พยานยืนยันว่าตรงนั้นไม่มีอาวุธอะไรอยู่ข้างตัวในแวร์เลยนะคะ
แต่ตำรวจนี่แหละอาจจะตกใจเหมือนกัน

ตำรวจก็ถอยถอยจากที่นอน
มันเป็นที่นอนแล้วมันต่างระดับกัน
ตำรวจพลาดท่าแล้วก็ล้มลง
แวร์ก็หวาดกลัวจะวิ่งไปหาพ่อ
แต่ด้วยสภาพร่างกายที่ไม่สมประกอบด้วย
จังหวะที่วิ่งเสียหลักล้มแล้วไปล้มทับตำรวจ

ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยคิดไปในทิศทางเดียวกันว่า

ว่านายแวร์หรือนายถนอมศักดิ์คนนี้
จะต่อสู้จะทำร้ายตำรวจนะคะ
ตำรวจมาก็ถามหานอนเขานอนอยู่ไหน

สงบแล้วเขานอนแล้ว
ตำรวจถามมันนอนอยู่ไหน
ไปที่มุ้งครับไปดึงเท้าเขา
ผมว่าน่าจะมันน่าจะตกใจ

โกนเสียงดังแล้วไปดึงขามันด้วย

เรี่ยวแรงมือเรียวเหมือนไม่มีเรี่ยวมีแรง
มือแกเรียวเล็กขาเรียวเล็ก

เพราะไม่เคยได้จับอะไรหนัก
งงก็คือตำรวจยิงเข้าไปได้ยังไง
ทำไมถึงขนาดต้องยิงด้วยครับ
ในบรรดาเพื่อนๆหรือว่าในบรรดาแคมป์ที่อยู่ด้วยกันนี่มองว่าไงบ้างพี่เรื่องเนี้ยคิดกันยังไงคุยกันยังไงว่า ก็ ว่าเกินกว่าเหตุจริงๆอะ
ไม่น่ายิงเลยครับ จริงจริงถ้าตำรวจ แค่แค่ตำรวจก็ไปล็อกคนหนึ่งก็

ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นจุดที่นายถนอมศักดิ์แล้วก็คนอื่น
กินข้าวกันอยู่นะฮะรวมแล้วห้าคน
ด้านในเนี่ยเป็นที่นอนของนายแวร์นะครับ
มีดที่นายแวร์หยิบมาใช้ข่มขู่คนอื่น
ตอนนี้ก็วางอยู่ตรงทางเดินออกจากที่พัก
ซึ่งตรงนี้ ทางคนงานทุกคนบอกว่าใช้เป็นห้องครัวชั่วคราว
แล้วก็บอกว่าลักษณะนิสัยกิจวัตรประจำวันของนายแวร์
ก็คือมักจะ กินแล้วก็นั่งรอพ่อกลับจากทำงานที่ไซส์งานก่อสร้าง
เนื่องจากนายแวร์เป็นผู้พิการนะครับ
แล้วก็เป็นโรคลมชักไม่สามารถทำงาน
หรือว่าไปไหนไกลได้นะฮะ
ทุกวันคนในระแวกนี้ก็จะเห็นนายแวร์ตื่นนอนมา
แล้วก็อาบน้ำแล้วก็กินข้าว
แล้วก็จะเดินมานั่งดูพ่อทำงาน
ช่วงเย็นพ่อก็จะเดินมาหาแล้วก็พามากินข้าวอาบน้ำแล้วก็นอน

ตั้งแต่ที่ทั้งคู่มาทำงานก่อสร้างอยู่ที่นี่นะครับ

นายแวร์ไม่มีแรงไปต่อสู้อะไรกับใครได้แน่
ส่วนพ่อของนายแวร์ตั้งแต่เกิดเหตุนะครับ
ก็ไปเฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาลยะโสธรธนารักษ์นะครับ
ยังไม่ได้กลับมาทำงานที่ไซส์งานก่อสร้างนะครับ
โดยนายประกอบบอกว่าตอนแรก ก็ ไม่ติดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่น่าจะเข้าใจผิดแล้วก็ป้องกันตัวตามที่บอก
แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งตำรวจสพชิมพลีเดินทางมาดูอาการของลูกชาย
ที่ตำรวจใช้ปืนยิงใส่นะ
แต่กลับมาพูดกับพานโรงของโรงเรียน
ที่นายประกอบไปสร้างอาคารให้บอกว่า
ถ้าปืนไม่ขัดลำเนี่ยนะจะยิงให้หมดแม็กซ์เลย
คงไม่ยิงแค่สามนัดแน่จะเอาให้ตายเลย
พ่อบอกว่าโอ้โหได้ยินได้ยินสิ่งที่ตำรวจไปพูดกับพานโรง

ทนไม่ได้บอกว่าไม่พอใจมาก
ก็เลยตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจในข้อหาพยายามฆ่าลูกชาย

ตำรวจมาก็ลูกสะพ้ายผมก็วิ่งไปบอกว่า
วิ่งไปบอกว่าไม่ต้องไปแล้วเขาเข้านอนแล้ว

ผมก็บอกว่าพอแล้วครับมันสงบมันเข้าไปนอนแล้ว

นอนอยู่ในมุ้งไหนมุ้งในมุ้งเขาวิ่งขึ้นไป
นี่คนมันสมองมันอย่างนั้นด้วยมันก็ตกใจมันก็
พอไปถึงโรงพยาบาลก็ผมก็เข้าทำแผล
แล้วก็ พันโลงก็ไปถึง พันโลงก็ไปถึง
แล้วก็ไอ้ตำรวจคนนั้นเขาไปยืน
เขาไม่รู้ว่าใครเป็นพันโลงใครเป็นเนี่ย
เขาไปยืนคุยกับตำรวจคนนั้น
เขาว่าถ้าปืนเขาไม่ขัดลำเนี่ยเขาจะยิงหมดแม็กซ์
ไปพูดที่โรงพยาบาลนะครับเนี่ย คือไปพูดที่โรงพยาบาลเลย
ครับ ครับ ครับก็เขาหวังชีวิตอะ ถ้า เหมือนกับจะเอาให้ตายเลยป่ะ เขาหวังชีวิตไหม
ถ้าปืนเขาไม่ขัดลำเขาจะยิงหมดแม็กซ์

ส่วนความคืบหน้าทางคดีตอนนี้นะคะ
พนักงานสอบสวนสพชิมพลีบอกว่า
เคยเรียกตัวสายตรวจที่ยิงนายแวร์หรือนายถนอมศักดิ์มาสอบถามเบื้องต้นแล้ว
สายตรวจยังคงยืนยันว่าเป็นการป้องกันตัว
เพราะนายถนอมศักดิ์มีมีดอยู่ที่มือ
และนายถนอมศักดิ์จะทำร้ายเจ้าหน้าที่

ทางพนักงานสอบสวนบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อค่ะ
เพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ
ส่วนกรณีที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่า
พนักงานสอบสวนยืนยันว่าถ้าผู้เสียหายจะแจ้งความ

แต่ต้องดูเหตุผลและพยานหลักฐานว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่
มีความร้ายแรงถึงขั้นพยายามฆ่าเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ค่ะพนักงานสอบสวนจะประสาน
ผู้เสียหายให้มาเจรจากับตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่
มีข้อมูลว่าตัวในแวร์ตัวผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ตัวคุณพ่อที่โดนยิงไปที่นิ้วเนี่ยนะคะ
ทางผู้บาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะมีทนายความ
ที่เป็นคนเดินทางไปเจรจาแทนนะคะ
ตำรวจนัดเอาไว้สิบโมงที่สพชิมพลีนะคะ
ก็พยายามฆ่าหรือไม่พยายามฆ่า
ป้องกันตัวหรือไม่ป้องกันตัวมันก็ดูได้จาก
จุดที่ยิงใช่ไหมว่ายิงกี่นัดยิงเท่าไหร่